ผู้ประกอบการเครื่องดื่มในพื้นที่จังหวัดตราด
เปิดตัวรถเครื่องดื่มเคลื่อนที่ต้อนรับฤดูท่องเที่ยวจังหวัดตราด
หวังดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้รู้จักสุราไทยมากขึ้น
โดยนายภารกรขันติลาภพันธ์
กลุ่มผู้ประกอบการเครื่องดื่มในพื้นที่จังหวัดตราดเผยว่า
ได้พัฒนาเครื่องดื่มที่ทำจากสุราขาวไทยผสมน้ำผลไม้ไทย
เป็นการฉีกแนวให้สายดื่มได้เลือกรสชาติ
โดยเน้นนำผลไม้ที่หาได้ง่ายในจังหวัดตราด

นอกจากนี้ยังมีสตอเบอรี่และน้ำผึ้ง
มาเป็นส่วนผสมให้ลูกค้าได้เลือกชิม
สำหรับแนวคิดมาจากการร่วมลงทุนกับกลุ่มเพื่อน

นำแถบเครื่องดื่มมาใส่ให้ลูกค้าได้เลือก
แล้วก็สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายไปตามงานต่างๆ
สำหรับการเปิดตัวการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด

ถือว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าทั้งชาวไทย
และชาวต่างชาติเป็นอย่างดี